คุณผู้ชมแม่เนี่ยก็ทำเพราะรัก
แจ้งความให้ตำรวจมาจับลูก ถามว่าทำไมอะ เออ
ลูกหลอนลูกคลั่ง
คือเสพยาบ้าไม่ใช่ยาบ้าขนาดเดียวยังมีกัญชาอีก

แต่ทีนี้พอช็อตที่ตำรวจมา
แล้วแม่ก็บอกลูกนะที่แม่ทำทุกอย่างอะ
รักลูกนะอยากกินอะไรแม่เลี้ยงดูหนูมา

แล้วช็อตที่ลูกสำนึกได้ไหม

แล้วแม่ที่ไปพึ่งไผ่เห็นใจแม่เนี่ยตอนลูกเมียมึงอาจจะกำลังไปใส่ จะบังคับแม่หลายท้อบังคับแม่ก็บอก ไหวไหวไหมไหว

ใช่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พรั่งพลู
ออกมาคือสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจอยู่ไงถ้าสมมุติเกิดว่าลูกถูกจับติดคุกไปแล้ว
แม่อยู่กับใครต่อไปให้ทำยังไงต่อนี่แหละค่ะลูกเอาเสื้อมาเช็ดน้ำตาแล้วก็ก้มกราบเท้าแม่
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้สิ่งที่ลูกทำลงไปล่ะแม่บอกว่าแม่ไม่ได้อยากแจ้งตำรวจ
ไม่ได้อยากแจ้งเจ้าหน้าที่นะแต่แม่ก็ต้องทำที่นั่งคุกเข่าอยู่เนี่ยคือนายเทพทัศน์อายุสิบแปดปีค่ะ
แล้วที่นั่งอยู่ข้างบนบนเก้าอี้ตรงแคร่เนี่ยนะคะ
คือคุณแม่คุณแม่สถิตอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกเนี่ยหลอนยาไปขู่ฆ่าแม่ไปทำลายข้าวของในบ้าน
เสียหายหมดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยภูมิแม่น่ะบอกว่าพอพ่อเองตายแล้ว
พี่เองตายแล้วเนี่ยอยู่กันสองคน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเองมาขอเงินแม่
แม่ก็ไม่เคยว่าแต่ขออย่างเดียวได้ไหมอย่ามาทำร้ายกัน
ปัจจุบันบ้านก็ไม่มีไม่มีแม้ที่จะซุกหัวนอนถ้วยชามก็ไม่เหลือให้ใช้แล้ว
เพราะอะไรลูกทำลายหมดแล้วโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์นะพี่
แม่น่ะขี่ไปทำมาหากินลูกก็ทุบทำลายจนมอเตอร์ไซค์เสียหายหมด
แม่ไม่กล้าแล้วอยู่บ้านหลังนี้ต้องไปอยู่บ้านญาติ โอ้โห
ก่อนหน้านี้พี่ของเทพทัศน์ก็ติดยา
ใช่ไงพอพี่ตายปั๊บน้องมายุ่งกับยา
น้องก็ติดยามาก็สักพักนึงแล้วอะค่ะสี่ห้าปีแล้ว
แล้วยิ่งช่วงหลังน่ะอันนี้กำนันพูดเลยนะ
กัญชาน่ะมันหาง่าย
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาถ่ายรอบบ้าน
ก็ได้มีปลูกสมุนไพรไว้หลายต้นเหมือนกัน
ก็นี่ไง แล้วดูสิอุปกรณ์ ไม่ใช่แค่กัญชาอย่างเดียวไงคือพอเสพยาบ้าไปขนานก่อน โอ้โห อ่า
แล้วมีกัญชาอีกก็เลยเกิดอาการแบบนี้ค่ะ ครับ
แม่ก็เลยต้องบอกผู้นำชุมชนประสานทางฝ่ายปกครองเข้ามาจับกลุ่ม
แล้วก็ให้นำตัวลูกแท้ ไปดำเนิน คดีนะคะถึงนู่นที่เนาะ
ตำรวจในท้องที่อาจจะต้องช่วยปราบปรามหน่อยนะฮะ
ยาบ้าเนี่ยแล้วก็คุณหมอก็เตือนหลายท่านแล้วนะว่า
กัญชาโอเคตอนนี้มันปลดล็อกแล้ว
แต่มันจะนำไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นได้
คือหลายคนที่เขาให้ข้อมูลมาพี่กัญชาเลิฟเวอร์
เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอก
คือถ้ากัญชาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีมันจะไม่ไปทำอะไรมากมายขนาดนั้น

แต่หลายข่าวที่เราอ่านมาก็ไปบวกอย่างอื่นไง

บางทีพอเล่นกัญชาแล้วเสร็จปั๊บไปต่ออย่างอื่นไง

นั่นแหละครับคุณผู้ชมต้นเหตุฮะ